ดูข่าวนี้เป็นข่าวสลดแล้วก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ด้วยนะครับ
แต่สุดท้ายคุณตาหมดแรง
แล้วก็พยายามที่จะดันหลานขึ้นฝั่งให้ได้หลานรอดชีวิตนะครับ
แต่คุณตาจมหายไปในน้ำต่อหน้าต่อตาหลานนะครับ
ตำรวจโรงพักพานทองไปตรวจสอบ
พร้อมกับกู้ภัยมูลที่ไตรคุณธรรม

กว้างประมาณสองงานนะครับลึกสามเมตร
ในพื้นที่หมู่สองตำบลหนองหงษ์อำเภอพานทองจังหวัดชมบุรี
กู้ภัยจึงได้นำทีมชุดประดาน้ำ
งมค้นหาร่างของคุณตาท่านนี้
ใช้เวลา ห้า นาทีสามารถนำศพของนายวิชัยหอมหวน

ท่ามกลางผู้คนที่มาเฝ้าดูจำนวนมากนะครับ
สอบถามนายนรงศักดิ์หึ่งเบี้ยวผู้ใหญ่บ้านหมู่สอง
เปิดเผยนะครับว่าเมื่อได้รับแจ้งจากลูกบ้าน

พบเด็กชายเอหลานของผู้เสียชีวิต
นั่งอยู่ในชุดนักเรียนสภาพเปียกโชคทั้งตัวแล้วครับ

ทราบว่าเด็กชายเอกับคุณตาได้มาเล่นน้ำกัน
โดยคุณตาสอนว่ายน้ำให้กับหลานชาย
หลานชายก็ขี่คอของคุณตานะ
พอเล่นกันได้สักพักหนึ่งคุณตาเริ่มหมดแรง
คุณตาพยายามที่จะช่วยหลานขึ้นฝั่งให้ได้นะครับ
ก็ดันก้นดันตัวของเด็กชายเอขึ้นฝั่งได้
แต่เนื่องจากบ่อมีความชันปีนขึ้นก็ยากลำบาก
พอขึ้นมาได้นะครับพอหลานขึ้นมาได้นะ
คุณตาก็หมดแรงซะแล้วในการที่จะปีนขึ้นมานะครับ
ก็จมลงในน้ำต่อหน้าต่อตาของหลานชาย
ผู้ใหญ่บ้านยังได้อยากจะฝากเตือน
ลูกบ้านทุกคนในช่วงปิดเทอมแบบนี้คุณ

ระมัดระวังเรื่องของลูกหลานไปเล่นน้ำแล้วก็จมน้ำจมท่า
บอกว่าให้ดูแลลูกหลานอย่างใกล้ชิดอย่าละสายตา
บ้านที่อยู่ใกล้สระน้ำใกล้บ่อน้ำยิ่งต้องระวัง
อย่างเช่นกรณีนี้เป็นกรณีตัวอย่างนะครับ
และหากต้องการให้ลูกหลานว่ายน้ำเป็น
ก็ควรไปฝึกที่สระของหมู่บ้านที่จัดเตรียมไว้ให้
เพราะมีความปลอดภัยแล้วก็มีผู้ดูแลตลอดเวลา
ส่วนร่างของคุณตาผู้เสียชีวิตตำรวจจะได้ให้ญาติ
นำไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนาต่อไปนะครับ